ความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายใช้อาวุธมีดแทงแล้วก็ฆ่าปาดคอ
คนขับรถตู้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สพแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ล่าสุดคือก่อนหน้านี้ตำรวจไปตามจับกลุ่มคนร้ายได้แล้ว
คนที่ฆ่าปาดคอแล้วก็มีการซัดทอดนะคะ
บอกว่าคนที่จ้างวานเนี่ยคือใครทราบไหมคะ
ตกออกตกใจมากคืออดีตภรรยาของผู้ตาย

เป็นคนบงการให้ฆ่าสามีตัวเอง
เพราะว่าบอกว่าต้องการที่จะกำจัดเสี้ยนน้ำหัวใจ
เพื่อที่จะคลองรักกับผู้ต้องหาคนแรก

แล้วก็ตำรวจเป็นสพเชียงของจังหวัดเชียงราย
ก็บุกไปกลางงานศพเลยนะคะ
ควบคุมตัวผู้ต้องหาคนที่สอง
คือนางสาววาทิตาบุญต่อมหรือว่าพัฒน์อายุสามสิบสองปี
ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มกลางงานศพของนายสุภกร
ยาวิชัยอายุสี่สิบหกปี

คนนี้เป็นอดีตสามีของคุณวัฒิตาด้วยนะ

หลังจากที่คุณวัฒิตา
ถูกสารจังหวัดเชียงใหม่ออกไม้จับ
ข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
เนื่องจากว่านายบรรลืออู่บุญมาอายุสามสิบสองปี

ให้การซัดทอดบอกว่าตัวเองเนี่ย
เป็นคนจ้างวานให้ฆ่าสามีของตัวเอง
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนสพเชียงของ

ก็ยังคงให้การภาคเศษก็คือแบ่งรับแบ่งสู้
บอกว่าแต่งงานอยู่กินกับนายสุภกรผู้ตาย

อยู่ด้วยกันที่จังหวัดเชียงใหม่สี่ปีเสร็จ
ซึ่งขณะนี้ตำรวจสภเชียงของจังหวัดเชียงราย

ส่งให้พนักงานสอบสวนสพแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่

สอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทสมเด่นแดงเครื่อง
พนักงานสอบสวนสพแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งควบคุมตัวนายบรรลือผู้ต้องหา

คบกันกับนางสาววาทิตาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมคุณผู้ชม

คบกันอยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงบราย
ก่อนที่ตนจะย้ายไปอยู่ที่อุดร
แล้วก็บวชเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่เพชรบูรณ์
ระหว่างนั้นติดต่อกันผ่านเฟซบุ๊ก
และฝ่ายหญิงมักจะปรับทุกเรื่องสามีแล้วก็โอนเงินไปให้จนยอมศึกออกมานะคุณผู้ชม

แล้วสุดท้ายศึกออกมาปีที่แล้วปีหกศูนย์

แต่ว่าผู้ตายไม่ยอมเลิก
นางสาววัฒิตาก็เลยสั่งให้นี่แหละผู้ต้องหาที่ศึกมาจากการเป็นพระเนี่ย

โดยให้ไปดูลาดเหลาที่บ้านของผู้ตายสามวันก่อนจะลงมือก่อเหตุ
ไปฟังเสียงของตำรวจหน่อยนะครับ
สำหรับคดีที่เกิดขึ้นรักสามเศร้าเราสามคนเนี่ยนะคะก็คือ
ภรรยาสั่งกิ๊กไปฆ่าอดีตสามีของตัวเองเนี่ย
เกิดขึ้นค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยนายบรรลืออูบุญมาอายุสามสิบสองปี

ใช้อาวุธมีดแทงแล้วก็

โชเฟอร์ขับรถตู้จนกระทั่งเสียชีวิตข้างรถข้างคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่เกิดเหตุคือสพแม่ปิง
ก่อนที่ตำรวจจะแกะรอยจากภาพของกล้องวงจรปิด
กระทั่งพบว่าคนร้ายคือนายบรรลือหลบหนีไปอาศัยอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ซึ่งเป็นวัดที่เคยบวชพระอยู่แม้แปดปีไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ

ก่อนที่จะถูกตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วก็ซัดทอดว่านางสาววาทิตา
เป็นผู้จ้างวานฆ่าสามีของตัวเองจนกระทั่งเสียชีวิตนั่น
ตอนแรกก็พุ่งเป้าไปที่เรื่องของความขัดแย้งที่จอดรถตู้
สุดท้ายภรรยานี่แหละครับเป็นคนให้แฟนใหม่มาฆ่าสามีตัวเอง